ท่านผู้ชมครับติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับ
เรายังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
ดาราสาวชื่อดังหนึ่งเดือนแล้วนะฮะค่ะคือสังคมยังติดตามทุกวันนะครับ
เพราะว่าอยากให้เกิดความเป็นธรรมที่สุดอยากให้คุณแตงโมเนี่ย
ได้รับความยุติธรรมที่สุดนะฮะ ถ้าจะเสียชีวิตเสียชีวิตเพราะอะไร
คดีจะสรุปออกมาแบบไหนเนี่ยขอให้ได้รับความเป็นธรรมนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยวันนี้ครบหนึ่งเดือนคุณแม่ของคุณแตงโม นี่คือคุณแม่พนิดา
วันนี้นำช่อดอกไม้มาที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งจุดที่เจอศพของคุณแตงโมฮะ
มาไว้อะไรลูกสาว นี่นะฮะทุกวันนี้ที่ท่าเรือเนี่ย ค่ะ
ก็ยังมีผู้คนหรือว่าแฟนคลับนำช่อดอกไม้นำข้าวของต่าง
มาวางเพื่อแสดงความอาลัยคุณแตงโมทุกวันเลยนะฮะ ดอกไม้เต็มเลยค่ะ
นี่นะคะท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่ง ใช่ค่ะ นั่นรูปของคุณตังโม
นี่นะครับท่านผู้ชมครับคุณแม่พนิดาศิระยุทธโยธินนะครับ
รูป รูปของลูกสาว นี่นะฮะ ที่รูปถ่ายของคุณตังโมนะครับ ค่ะ
วันนี้คุณแม่มีจดหมายที่เขียนด้วยลายมือมาด้วยนะครับ เป็นการแสดงความรู้สึกถึงการจากไปของลูกสาว

หลังจากนั้นคุณแม่ได้นั่งลงแล้วก็กุมมือ นี่เป็นจดหมายที่เตรียมมานะฮะ
คุณแม่ได้นั่งแล้วก็กุมมือแล้วตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณแตงโมด้วย

เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนี่เป็นตอนที่ตั้งจิตอธิษฐาน
คือตอนที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่วันนี้ไปทำข่าวเนี่ยนะ
คุณแม่นี่ร้องไห้เลยนะครับบอกว่าคิดถึงคุณแตงโมลูกสาวมาก
อธิษฐานอะไรบ้างครับ

อืม

กว่าจะรวบรวมความรู้สึกแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนได้

แล้วด้านหลังคือภาพถ่ายคือรูปของคุณตังโม
โอ้โหรูปนั้นสวยเหลือเกินนะฮะ

คุณแม่พระธิดาบอกว่าสงสารลูกสาวมาก
แล้ววันนี้ตั้งแต่เดินเข้ามาที่ ท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่งที่ท่าเรือเนี่ย
เห็นแม่น้ำเนี่ยแม่ก็รู้สึกขนลุกจนพูดไม่ออก ค่ะ

คุณแม่บอกว่าตอนนี้แตงโมขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ไปทำงานให้กับพระเยซูแล้ว
ส่วนหัวใจของแม่แตกสลายมาก
เพราะลูกเราไม่น่าจะมาเสียชีวิตแบบนี้ยังรับไม่ได้ ทุกวันนี้ทรม
พยายามคุยกับลูกทุกวันอย่างวันนี้จะมาเนี่ยก็พูดกับลูก บอกว่าจะไปท่าเรือ
จะนำดอกไม้ไปให้นะ เวลาจะทำอะไรจะบอกตลอด
เหมือนกับว่าแตงโมเนี่ยยังอยู่กับแม่ นี่คุณแม่พนิดาบอกนะครับ ค่ะ
คุณแม่พนิดาบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่า
แตงโมนับถือพระเจ้ามากแตงโมเคยบอกว่าอยากรับใช้พระเจ้า
เลยไม่รู้ว่าเหมือนกับพูดเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า
แตงโมชอบไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์หลังเสร็จสิ้นงานศพเนี่ยนะ
เดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนศาสนามาเป็นนับถือศาสนาคริสต์
เพื่อเป็นของขวัญให้กับแตงโมตามที่เคยขอไว้ด้วย
ความรู้สึกของตัวเราเนี่ย หัวใจของคุณแม่มันสลายสลายมากๆเลยอะ
มัน ทานข้าวก็ พยายามทานให้มันอ้วนนะ

เพราะว่าหัวใจมันใจสลายอะ
ถ้าคุณไม่เป็นคุณแม่คุณไม่รู้หรอกว่ามันเกิดความรู้สึกยังไง

เขากำลังน่ารักกับคุณแม่มากเลย
คือลูกเราไม่น่ามาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
แล้วก็อายุก็ยังน้อยด้วย

ไม่ใช่รับไม่ได้ตรงนี้ยังรับไม่ได้นะ

คิดว่าพองานน้องโมเสร็จเนี่ย
คุณแม่จะเปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาคริสต์
คิดว่าอย่างนั้นนะคะเพราะน้องโมขอไว้ด้วย
ก็จะให้เป็นของขวัญน้องโมด้วยล่ะ

คุณตังโมก็เพิ่งอายุสามสิบกว่าเท่านั้นนะฮะ

นี่คือจดหมายที่คุณแม่เขียนมานะครับ
เพื่อนำมาวางไว้เพื่อแสดงความอาลัยให้กับลูกสาวนะครับ
คุณแม่ให้กับสื่อมวลชนได้ดูด้วยนะฮะ

คุณแม่ได้เขียนบรรยายความรู้สึกนี่ฮะ

ถึงน้องแตงโมลูกรักของแม่

วันนี้น้องจากไปสามสิบวัน
แม่เสียใจที่น้องจากแม่ไปเร็วมาก

น้องเพิ่งรับปริญญาได้ไม่กี่วัน
น้องก็กลับมาอ้อนแม่มาก

ขอให้น้องมาอยู่และหาแม่

หลังจากที่คุณแม่ได้ไปไว้อะไรให้กับลูกสาว
คุณแม่ก็ไปที่สพเมืองนนทบุรี
ค่ะก็ไปรับฟังการแถลงความคืบหน้าทางคดีของทางตำรวจนะคะ

คุณสันทนะเนี่ยพอเจอคุณแม่เดินไปแนะนำตัวกับคุณแม่เองเลยนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าผมไม่ได้หิวแสงนะ
ผมอยากจะช่วยน้องแตงโมจริง
คุณสันทนาก็พยายามจะออกมาให้ข้อมูลหลายอย่างใช่ไหมคะ

ที่บอกว่ามีแขกวีไอพีรออยู่ที่โรงแรม
บอกว่ามีคลิปเสียงคุยกับพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่ง
อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาและโรงแรมแห่งนี้
อยู่ดีก็ปิดบริการไปเฉยเลย

คุณสันทนักไปคุยกับคุณแม่เองเลย
ไปแนะนำตัวเลยนะคะแล้วก็บอกเลยว่า
ไม่ได้มีเจตนาจะมาหาผลประโยชน์ในคดีนี้
ไม่ได้หิวแสงเหมือนใครบางคน
ที่มาเพราะอยากช่วยเหลือจริง
ยืนยันว่าบริสุทธิ์ใจและเป็นกำลังใจให้คุณแม่
ส่วนตัวเป็นคนที่ให้เกียรติกับสุภาพสตรีมาก

น้องแตงโมต้องแลกด้วยชีวิตกับศักดิ์ศรีของความเป็นผู้หญิงรู้สึกรับไม่ได้
ต้องออกมาหาข้อพิสูจน์อย่างตรงไปตรงมา

เดินแยกย้ายกันไปอยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศตรงนี้สักนิดนึงค่ะ
ถึงไหนยังไงทีนี้ว่า
โอกาสหน้าถ้าทุกอย่างความจริง
หลังจากที่คุณแม่และคุณสันทนาได้คุยกันแบบนี้นะคะ
คุณแม่ก็เปิดใจกับนักข่าวอีกรอบนึงค่ะ
แม่บอกว่าจนถึงทุกวันนี้ยังรับไม่ได้กับการจักรไปของลูกสาว

หลังฟังการแถลงข่าวยอมรับว่าเห็นใจตำรวจเหมือนกันนะคะ
ที่ทำคดีนี้ต้องเหนื่อยในการหาพยานหลักฐาน
ซึ่งแม่เชื่อมั่นในตำรวจชุดนี้
ทันทีที่ตำรวจสรุปคดีก็จะมีการดำเนินการชาปนกิจศพคุณตังโม
คือช่วงหนึ่งตอนที่แม่แถลงข่าวอะค่ะแม่ก็บอกว่า
งานไว้อาลัยวันสุดท้ายอะค่ะ แม่โกรธอยู่สามคน
เมื่อวันไว้อะไรที่ผ่านมานะ
แม่โกรธอยู่สามคน แต่ท่านอาจารย์ธงชัยก็มาบอกว่า สามคนเหรอ
การให้อภัยเป็นเรื่องที่ดีนะเก็บเอาไว้มันเครียดมันรกสมอง
พอจบงานปุ๊บท่านอาจารย์ทงชัยก็เรียกมาสามคน ครับ
คุณกระติก พี่หนุ่มกัญชัย ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
เรียกสามคนนี้มาคุยกับแม่ครับแล้วถามแม่ว่าจะให้อภัยได้ไหม
ทั้งสามคนนี้พร้อมจะขออภัยแม่บอกแม่ก็คิดตาม
คิดตามที่ท่านอาจารย์ธงชัยบอก ถ้ายังโกรธเต็มร้อยเราก็ไม่สบายใจ ครับ
แม่ยอมรับว่าเห็นกระติกเห็นคุณสิทธาแม่ก็โกรธ
เห็นพี่หนุ่มแม่ก็โกรธ ครับ
พอสามคนมายืนพร้อมกัน แม่รู้สึกว่าเออแล้วแม่จะโกรธไปทำไม
เหมือนต้องแบกโลกเอาไว้สามใบฟังคุณแม่ค่ะ
ท่านก็ไปเชิญสามคนนี้มา คือพี่หนุ่ม กติก
แล้วก็ท่านสิทธาทนายสิทธา
ที่เหมือนกับติดใจที่เขาว่าคุณแม่ติดใจอยู่นิดหน่อย

ก็ไปไปชวนท่านพวกนี้มายืนต่อหน้าคุณแม่
แล้วก็บอกว่าคุณแม่ มีเนี่ยสามคนนี้
คุณแม่ให้อภัยได้ไหม อันนี้ท่านธงชัยบอกนะคะ

ทั้งสามท่านเขาก็พร้อมที่จะ ขออภัยอยู่แล้วล่ะ
เขาก็พนมมือขออภัย
คุณแม่ก็คิดดูตามที่ท่านบอกนะคะว่า
ถ้าเรายังโกรธเขาอยู่เยอะเต็มร้อยเนี่ย
ตัวเราเองนี่แหละไม่สบายใจ นั่นมันเป็นเรื่องจริง
คุณไม่ไปคิดเห็นกระติกในจอนี้ไม่ได้เลยนะโกรธ
เห็นท่านสิทธาก็ไม่ได้
เห็นพี่หนุ่มก็ยิ่งโกรธพี่หนุ่มเนี่ยตัวเสี้ยมเลย
นี่ค่ะคุณแม่ของพี่หนุ่มตัวเสี่ยม
ขออภัยพี่หนุ่มแต่คุณแม่บอกให้อภัยไง
คือแม่หมายถึงว่าวันนู้น ทีแรกเนี่ยยังโกรธอยู่ ใช่
แต่อาจารย์ทงชัยตอนนี้มีพิธีไว้อะไรวันสุดท้ายก็เลยเรียกมา
ใช่สามคนค่ะให้มาเจอ แม่บอกก็ไม่โกรธดีกว่า กันอะไรประมาณอย่างนั้น
ตอนนี้ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้วนะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ มันมีกรณี จากนางแบบสาวชื่อดังคุณโอเด็ดนะฮะ
ท่านผู้ชมในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาในคดีคุณแตงโมเนี่ยคงได้ยินชื่อกันอยู่แล้ว ค่ะ
อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องบนเรือโดยตรง
หรือการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของคุณแตงโมโดยตรง
แต่คุณโอเดชเนี่ยก่อนหน้านี้คือปัจจุบันเนี่ยเธอมีครอบครัว

แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย เธอโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว นะ บอกว่า พอได้ฟังคุณแม่ของ คุณแตงโมเนี่ยโพสต์ เรื่องคดีของลูกสาวแล้วเนี่ย
เธอก็โพสต์ประมาณว่าผู้ชายตัวปอนะปอปลาเนี่ยก็แฟนเก่าเรา แล้วก็ต่อจุดจุดจุด ทั้งบ้านอะไรประมาณอย่างนี้
หลังจากนั้นเนี่ยมีกระแสข่าวว่าเอ้านี่เห็นคุณแม่คุณแตงโมเขาจะฟ้องนะ อ่าคุณโอเดตก็เลยโพสต์อีกนะบอกคุณแม่จะฟ้องพี่ฟ้องมาจ้ะ
เราจะได้รู้กันว่าใครเงินหนากว่ากัน ใครเงินหนากว่าใคร ปลทนายพี่พร้อมค่ะ ประมาณอย่างนั้นนะฮะ
แต่ล่าสุดเนี่ย ก็อย่างที่เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมได้ฟังกันไปครั้งหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ให้ฟังอีกนะฮะ ค่ะ
คือไทยรัฐนิวโชว์ของเราเนี่ยได้คุยกับคุณโอเดตซึ่งตอนนี้อยู่ต่างประเทศ
เธอบอกว่าโอ้โหตั้งแต่มาโพสต์อะไรที่เกี่ยวข้องกับ ปอปลาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ในเรื่องของคดีคุณแตงโมตอนนี้ถูกขู่ นะ มีผู้ชายคนนึง โทรมาหา พี่สาวคนสนิทของเธอ
ที่อยู่ที่เมืองไทย ไม่ใช่พี่สาวแท้นะฮะเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่นับถือเหมือนพี่สาว
แล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ยโอ้โหต่อว่าด่าทอพี่สาวของเธอ ว่ามาถึงเธอว่ามาถึงเพื่อนของเธออย่างหนัก
แล้วขู่ให้ระวังตัวด้วย บอกว่าอย่ามายุ่งย่ามเรื่องของเขา
คือเหตุการณ์ทั้งหมดเธอบอกว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่เธอเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊ก
ไปพาดพิงถึงชายหนุ่มอักษรย่อปอปลาอะไรประมาณอย่างนั้น นี่นะฮะ คลิปเสียงที่เราได้มาเนี่ย ค่ะ
ยาวห้านาทีสี่สิบเอ็ดวินาทีนะครับผู้ชายคนนี้ลักษณะคือเสียงก็ดูก้าวร้าวหน่อย
ไม่รู้ว่าจะมึนเมาอะไรหรือเปล่านะแต่พูดพาดพิงถึงผู้หญิงอีกสองคน
นอกจากเรื่องการขู่ให้หยุดโพสต์แล้วยังต่อว่าถึงผู้หญิงอีกคนนึงที่ไปชวนแฟนสาวของเขา
ให้เข้าใจผิดเรื่องกระแสข่าวเรื่องคุณแตงโมที่เกิดขึ้นด้วย
คือถ้าฟังทั้งหมดเต็มเนี่ยทางพี่สาวของคุณโอเดชก็พยายามพูดให้ผู้ชายคนนี้ใจเย็น
แล้วก็ออกตัวบอกนี่เขาก็แค่คนกลางนะ คือ จะบ้าจะอะไรกันทำไมไม่โทรไปเคลียร์กันเองอะ ค่ะ

จะลองไปบอกแต่หนูว่าไม่อยากไปบอกเพราะเพราะหนูก็เป็นคนที่สามคนที่สี่ในในเรื่องนี้หนูไม่เกี่ยวอะ
เออ ไม่เกี่ยวแล้วแล้วมา refer ชื่อมึงมา
หนูเข้าใจพี่ เคก็ใจเย็นๆหนูอะฟังพี่ ใจเย็นๆก่อน แล้ว แล้วหนูไปด่ามันด้วยนะกูด่ามันอย่างนี้

คือคุณโอเดชบอกว่ามันไม่ใช่แค่การโพสต์แค่สองโพสต์อะไรของเธอ
เหมือนกับเธอก็ให้สัมภาษณ์ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของผู้ชายที่เธอรู้จักที่อักษรย่อตัวปออะไรอย่างนี้

ความจริงเขาไม่ใช่สายเปย์เขามีพฤติกรรมแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น
เนี่ยคนนี้ก็เลยโทรมาหาเพื่อนรุ่นพี่ของเธอที่เธอนับถือเป็นพี่สาว
วันนี้คุณโอเดชเนี่ยบอกกับทีมข่าวของเรานะฮะเราก็ติดต่อถามไปอีกครั้งนะครับ
หลังจากมีสายโทรศัพท์มาข่มขู่ประมาณอย่างนี้เธอบอกไม่ใช่แค่นี้นะ
ไม่ได้แค่คนนี้ที่โทรมาขู่ผ่านพี่สาวนะ
นี่ฮะ ข้อความนี่โอ้โหบอกนางแบบหิวแสง
ถ้ากล้าฟ้องแม่แตงโมนิดาเนี่ยโดนกูฆ่าตายแน่
อย่างนี้เลยนะฮะ คุณโอเดชก็เลยโพสต์ถามกลับบอกว่า
คือคุณคนนี้เขาคือใครคะเขาเป็นอะไรเยอะไหม อ่าประมาณอย่าง
นั้นนะฮะนี่เธอเปิดเผยให้เราดูเลยนะครับ หลังจากนั้นไม่นาน
นะครับเป็นห่วงครับผมเอาคนของผมเนี่ยไปคอยระวังให้ได้
ไหมครับอ่าคือในเชิงเหมือนเป็นห่วงแต่ในทางกลับกันจะขู่
ข้อความขู่ฆ่าต่างที่ส่งมาเนี่ยไม่รู้สึกกลัวเลยสักนิด
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงโดนเหมือนกับตัวเธอ เธอบอกว่านี่เป็น
ถึงคนขู่ด้วยว่าให้ทำตามที่คมขู่เอาไว้ด้วยนะตอนนี้เธอ

จะให้พี่กินลูกปืน จะให้เขาเขาจะมาเขาจะมาขู่หน้าบ้านพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็บอก
ก็ได้อะก็มาก็พร้อมอะค่ะถ้าเท่าที่ทราบมานะคะเป็น เฟซบุ๊ก ปลอม
ไม่กลัว เพราะถ้าถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขากล้าจริงอะเขาจะไม่ใช้เฟซปลอมอะคะถ้าเขา
ค่ะ วันนี้คุณโอเดตเนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ เป็นรูปสมัยวัยรุ่นยังอยู่ที่เมืองไทย ถ่ายภาพคู่กับผู้ชายคน
หนึ่ง ไม่แน่ใจว่าคือใคร ค่ะ ให้คุณผู้ชมลองดูเอาเองก็แล้วกันค่ะ ค่ะนาน แล้วภาพมันหลายปีด้วยใช่ไหม ภาพ
มันหลายปีด้วยนะฮะ ใช่ตอนนั้นเป็นนางแบบชื่อดังมาก โอเด็ดก็ผมบ๊อบสั้น
ดังมากคุณโอเดชอะ ดังมากนะครับแล้วแคปชั่นที่คู่กับรูป
บอกรูปพร้อมหลักฐานพร้อมเป็นความหวังของหมู่บ้าน
ชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันเพียบเลย
บางคนติดแฮชแท็กทีมโอเด็ด เออมันยังไงกันก็ไม่รู้ อืม
นี่ฮะไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับที่เธอบอกตอนแรกอะไรอักษรปอ
ที่เธอเคยคบหาด้วยรู้ว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ทีมข่าวของเราอยากจะนำเสนอประเด็นนี้นิดนึงอะค่ะ
แต่ต้องขอย้ำก่อนนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับข่าวกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีความกรณีการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดา
ทีมข่าวของเราจะนำเสนอก็เพื่อที่จะอยากให้เห็นว่า
ในสังคมมันมีงานในลักษณะแบบนี้อยู่จริง
ทีมข่าวของเราได้สัมภาษณ์คนจัดหาเด็กเอ็น
พี่ท่านนี้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
เขาเล่าให้ฟังถึงพฤติกรรมการข่มขู่ด่าทอระหว่างการรับงาน
วันก็เจอลูกค้าดีบางวันก็ไม่ดีแล้วแต่
เจอการใช้ความรุนแรงก็มีเจอเรื่องของการให้เสพของมืนเมาก็มี
เรื่องของการทำร้ายร่างกายก็มีเรื่องของการขู่จะฆ่าให้ตายยังมีเลยค่ะ

ก็มีบางคนซึ่งอาจจะแบบว่าอยากได้มากต้องการมากหรือไม่ก็ผิดสเปคที่พูดกันอย่างเช่นว่าเออจะเอาดารา ดาราหัวแถวมาแต่สุดท้ายแล้วก็เอาแค่ประกอบมาอย่างเงี้ย แล้วเออมาเรียกในราคาที่ เต็มเม็ดเต็มหน่วยกับที่เขาต้องจ่ายก็อาจจะมีการโมโหกันบ้าง ถ้าขู่ฆ่าอย่างนี้แล้วเราจะ

ถ้าเขายินยอมก็ดีไป ถ้าเขามี
เราก็อาจจะถูกซ้อมหน่อยอย่างที่พี่บอกว่าผู้หญิงอาจจะโดนน้อยหน่อยแต่ว่า
ต้องขอย้ำอีกทีนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวกับข่าวการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
สะท้อนปัญหาสังคมเฉยว่ามันมีงานลักษณะแบบนี้
ส่วนการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาเนี่ย ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันที่เธอตกเรือสปีดโบ๊ทของปอตนุพัฒน์ในวันนั้นเนี่ยนะฮะ
ที่ตำรวจกำลังไล่สืบสวนสอบสวนรอฟังการสรุปคดีกันอยู่
เนี่ย ในมุมนึงเนี่ย ก็ว่ากันว่าเอ๊ะมีใครเนี่ยไปรับงานอะไรให้กับคุณแตงโมหรือเปล่า
หรือคุณสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาลเนี่ยถึงขั้นบอกว่าเรื่องนี้มีเงื่อนงำ
ถึงขั้นลักษณะแบบเป็นฆาตกรรมอย่างแน่นอน

แม่โรงแรมนั้นเนี่ยพอจะไปตรวจสอบตอนนี้ ทีมงานคุณสันทนาบอกโทรไปบอกปิดซะแล้ว
ถามบอกปิดเมื่อไหร่บอกอึกอักอึกอัก

เมื่อวานทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเห็นบอกปิดมาสองปีแล้วเหรอ
แต่คุณสันทนาบอกโอ้โหเขาจะบอกปิดเมื่อไหร่ก็ได้
แต่ความจริงเขาอาจจะทำอะไรอยู่เราก็ไม่รู้
วันนี้คุณสันทนะเนี่ยมาที่สพเมืองนนท์อีกครั้งนะฮะเหมือนเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมฮะคุณเขียนมาสอน

แล้วก็ไปแสดงตัวกับคุณแม่แล้วก็บอกว่าอยากจะช่วยคุณตังโมจริงไม่ได้หิวแสง
นี่ฮะวันนี้เราก็เลยได้สอบถามเพิ่มเติมนะครับ
คุณสันทนะเนี่ยบอกว่าวันนี้เอาพยานหลักฐานที่เป็นคลิปเสียงสนทนา ที่สามารถระบุได้ว่าเป็นที่มาของอที่สามารถระบุได้ว่าที่มาของคลิปเนี่ย
มาจากที่ไหนช่วงไหนเวลาไหนสถานที่ไหนโรงแรมไหน เอามาให้กับตำรวจเพิ่มเติม
นักข่าวก็ถามว่าคลิปเมื่อวานหรือเปล่าพี่ ที่ทีมงานพี่คุยอะไรกับพนักงานโรงแรมอะ คุณสันทนาบอกไม่ใช่ ค่ะ
นี่เป็นคลิปใหม่ ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เป็นคนละคลิปกับที่เปิดให้สื่อมวลชนฟังเมื่อวานนี้
แล้วขอยืนยันได้ว่าไม่ใช่คลิปเสียงปลอมไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งสิ้น เพราะ ตัวเองเนี่ยเคยเป็นตำรวจมาก่อน
รู้ดีว่าการปลอมหลักฐานเนี่ยมันมีโทษทางอาญา แล้วก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปทำแบบนั้นด้วย
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแล้วคิดว่าตำรวจเนี่ยจะเอาหลักฐานที่เอามาให้วันนี้เนี่ย ไปประกอบในสำนวนคดีไหม
ไปสอบสวนสืบสวนขยายผลในคดีคุณแตงโมหรือเปล่า
คุณสันทนะบอกว่าหากตำรวจไม่นำเข้าไปพิจารณาในสำนวนการสอบสวนเนี่ย ก็ต้องตอบคำถามของคุณสันทนะกับสังคมให้ได้ ว่าเพราะอะไร
คือทุกอย่างเนี่ยผมเรียนได้ไม่มีนะไม่มีเฟกไม่มีปลอมนะได้มาทุกอย่างคือจริงไม่ต้องไปไปเสียเสียเวลาให้หลายๆท่านเนี่ยนะในเรื่องประเด็นเหล่านี้นะบางคนก็บอกคลิปเสียงปลอมไหมอะไรไหมอันนี้ผมก็มานำมายืนยันแล้วผมรับผิดชอบนะการนำพยานอะไรที่เป็นเท็จเนี่ยแล้วมาส่งให้กับพนักงานสอบสวนมันมีโทษทางอาญา ผมจำเป็นไหมจะต้องไปทำแบบนั้น
แล้วรวมถึงรายละเอียดซึ่ง ผมก็จะระบุชัดเจนสถานที่ชื่อสถานที่โรงแรมหรือที่มาของคลิปนี้ กับใครยังไงอันนี้เป็นข้อเท็จจริง ทุกอย่าง ปรากฏในสำนวนได้
ทีนี้มันมีกรณีเรื่องถูกขู่กันนะฮะเหมือนกับว่าใครออกมาพยายามทวงคืนความยุติธรรม ตามล่าหาความจริงในคดีของคุณแตงโมเนี่ยจะถูกขู่กันหมด
คุณสันทนะได้ข่าวว่าโดนขู่เหมือนกัน คุณสันทนะบอกว่า ก็เห็นตามสื่อโซเชียลต่างๆที่เขาแชร์กันนั่นแหละ แต่ยังไม่มีใครเนี่ยต่อสายตรง มาบอกกับตัวเขาในโดยตรงหรือบอกกับลูกน้องโดยตรงว่าให้หยุด ยังไม่มีใครมาขู่โดยตรง พร้อมฝากบอกไปเลยว่าหากใครจะมาขู่เนี่ยโทรมาหาโดยตรงได้เลย เพราะไม่กลัวใครอยู่แล้ว สำหรับผมไม่เป็นไรไม่ต้องกัง
ขอให้ช่วยช่วยรีบโทรเข้ามาหน่อยนะหรือถ้าคล่องใจมากจะมาพบกันตรงไหนก็ได้
อันนี้สำหรับผมนะอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องคนอื่น
คือนอกจากพี่เต้มงคลกิจแล้วเนี่ยก็มีคุณสันทนะนี่แหละที่มองว่าเหตุการณ์ของคุณตังโมเนี่ยมันเงื่อนงำเยอะจริง
คุณสันทนะเนี่ยมองถึงขั้นคดีนี้ยังไงก็คือคดีฆาตกรรมเลยนะฮะ
เดี๋ยวลองฟังดูนะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่าคุณสันทนะบอกว่าคดีนี้เนี่ย
คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเหมือนกับอยากให้คดีจบเร็ว
เหมือนกับโซโลแกรมแบบปิดจบจ่ายอะไรประมาณอย่างนั้นเลย
ถ้าให้ผมมองประเด็นก็คือเขาก็ต้องการ ปิดจบจ่าย
ก็แค่นั้นแหละมันก็คือถูกไหมเขาก็ไม่อยากให้มันยืดเยอะไปมากกว่านี้
ผมก็เป็นภาระให้เขาพวกเขาก็จะปิดก็ปิดไม่ได้สักทีจบก็จบไม่ได้
คำถามนี้ผมยังยืนยันนะถามผมเมื่อไหร่ผมก็ยังยืนยันนะ
แล้วมันยิ่ง ยิ่ง
ชัดมากขึ้นมากขึ้นด้วยในส่วนของผมนะ อ่านี่ตามข้อมูลการกล่าวอ้างจากคุณสันทนะนะฮะ ใช่ค่ะทีมข่าวของเราก็ตามเรื่องให้อะค่ะจากข้อมูลการกล่าวอ้างของคุณสันทนะเช่นเดียวกันนะคะขอแยกเป็นสองประเด็น ประเด็นแรกก็คือเรื่องของท่าเรือ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของโรงแรมเรื่องของท่าเรือค่ะเหมือนกับว่าคุณสันทนะบอกว่าครับอืม
ท่าเรือที่ถูกใช้เป็นจุดรับส่งคุณแตงโมไปหาบุคคลสำคัญ แต่วันนั้นน่ะมันไม่เป็นไปตามแผนก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวขึ้น แล้วฮะ

สองก็คือเรื่องของโรงแรมเรื่องโรงแรมคุณผู้ชมน่าจะทราบอยู่แล้ว
รออยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งและโรงแรมแห่งนั้นอยู่ดีก็ปิดไปเฉยเลย
หลังจากที่คุณตังโมนิดาเสียชีวิตมาดูเรื่องของท่าเรือก่อนค่ะ
วันนี้เราส่งคุณเนติชาวทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาย่านคลองเตยตรงนี้มีท่าเรืออยู่สองแห่งนะคะ
แห่งแรกตั้งอยู่ในสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพมหานคร
จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเรือที่มาจอดเทียบท่าที่นี่ส่วนใหญ่เป็นเรือข้ามฟาก
จากฝั่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งผู้ใช้บริการจะเป็นคนในชุมชนแถวนั้นนะคะ
ส่วนเรือสปีดโบ๊ทชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่านานๆครั้งจะเข้ามาไม่นิยมวิ่งเข้ามาจอดเทียบท่าตรงนี้นะคะ

ท่าเรือที่สองค่ะ คือท่าเรือวัดคลองเตยนอกหรือท่าโพทองอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะ
การเดินทางเข้าท่าเรือตรงนี้ต้องผ่านซอยวัดคลองเตยมันจะเป็นซอยแคบๆยาว
ตั้งแต่ปากทางไปจนถึงท่าเรือ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีที่จอดรถ จอดได้แค่พื้นที่ในวัดคลองเตยเท่านั้นนะคะ ครับ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาดูแลท่าเรือตรงนี้ เป็นท่าเรือสาธารณะเปิดให้ข้ามฟากแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะคุณผู้ชม
แต่ถ้ามาก็จะมาเย็นสักสี่ห้าโมงเย็นอะไรแบบนี้
มักจะเป็นชาวต่างชาติแถวนี้อยู่ใกล้กับย่านสุขุมวิท
ตอนกลางคืนเงียบมากค่ะผู้ชายคนนี้บอกว่า
วันเกิดเหตุที่คุณแตงโมตกเรือเนี่ยนะคะ เขาก็อยู่แถวนี้ครับ
ถ้ามีมาต้องแจ้งเขาก่อน

เขาจะตอบว่ายังไงลองฟังนะคะ
ไม่มีทางครับร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีทาง
เพราะว่าตรงนี้เอาเอาจริงนะมันเป็นท่าเรือสาธารณะข้ามฝาก
ผมว่าเขาจะต้องไปแบบว่าฐานที่ส่วนตัวมากกว่า
ถ้าเรือส่วนตัว ครับ
ช่วงช่วงกลางคืนเนี่ยครับท่าเรือตรงนี้คนเยอะไหมครับ
ก็ยังมีคนข้ามข้ามกลับทำงานครับ
จนถึงสามทุ่มแต่ว่าถ้าหลังสามทุ่มถึงเที่ยงคืนไป
ก็จะน้อยลงเบาบางเบาบางลง
นี่นะคะคุณเนติชาวทีมข่าวของเราก็เลยสำรวจเส้นทางต่อ
เรื่องท่าเรือค้างเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ

ตามที่คุณสันทนาให้ข้อมูลไว้
มันก็จะมีโรงแรมที่อยู่ห่างจากถนนสายหลักประมาณสักร้อยเมตร

ตัวโรงแรมที่สำรวจเป็นอาคารสีขาวสามชั้นสไตล์ย้อนยุค
หน้าโรงแรมก็มีโถงคล้ายร้านอาหารประตูรั้วปิดมิดชิด
ด้านในมีรถจอดน่าจะเป็นรถพนักงานนะคะ
แต่ว่าไม่ได้ติดป้ายว่าปิดให้บริการหรือปิดปรับปรุงอะไร
คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นบอกว่าแถวนี้มันจะมีคอนโดเยอะ แล้วก็เหมือนกับว่า
มันก็ไม่ได้ปิดให้บริการอะไรนะยังเคยเห็นคนเข้าออกนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ ยังไม่ได้ปิดอะครับเหมือนกับเวียนมาเข้าเข้าออกออกเขาเป็นคอนโดอะไรประมาณนั้น
ครับ ตอนนี้ท่านที่เราทราบคือเป็นคอนโดเหรอครับพี่
เป็นที่ให้เช่าอะฮะ
แสดงว่าหลักก็น่าจะเปิดให้เช่าซะมากกว่าใช่ไหมคะ

ช่วงนี้เท่าที่พี่แบบสังเกตรับส่งคนมีคนแวะเวียนมาที่นั่นบ่อยไหมครับ
ก็แต่ก่อนก็พอมีเดี๋ยวนี้ก็เงียบไป
เงียบไปใช่ไหมคะ
แต่ก็เหมือนยังมีคนอยู่ในนั้นบ้างเหมือนกันใช่ไหมครับพี่?
ก็น่าจะมีอยู่ไม่แน่ใจแต่น่าจะมี
ก็คล้ายกับว่าโรงแรมตามที่คุณสันทนาชี้เป้าเอาไว้อะค่ะ
คนแถวนั้นเขาบอกว่าก็ยังเห็นมีคนเข้าออกอยู่บ้าง
คล้ายกับเป็นคอนโดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นโรงแรมหรือเป็นคอนโดหรือเป็นอะไรกันแน่
ทีมข่าวของเราก็บอกว่าข้อมูลที่ได้มาก็เป็นข้อมูลที่คุณสันทนาแจ้งเอาไว้นะคะ
แต่มันก็ยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรชัดเจนนะคะ
ว่าสถานที่นั้นถูกใช้เป็นพื้นที่อะไรยังไง
คุณสันทนาก็หวังว่าเหมือนกับเจ้าหน้าที่จะเอาข้อมูลตรงนี้
แล้วไปขยายผลต่อนี่ค่ะ

แล้วถ้าโรงแรมปิดไปแล้วสองปี
เหมือนที่นักข่าวของเราโทรศัพท์ไปถามเมื่อวาน
ครับ เอ๊ะแล้วทำไมยังมีคนรับสาย

เห็นเมื่อวานเขาบอกเป็นเจ้าของทำเป็นที่อยู่อาศัยแทนหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
แล้วทำไมคนแถวนั้นบอกว่ายังมีคนเข้าออกอยู่นะ
ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ไม่น่าจะปิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่การตั้งข้อสันนิษฐานของคุณสันทนะเนี่ย
ก็เคยมีคนออกมาพูดอยู่เหมือนกันนะฮะ ค่ะ
เขาจะรอเจอผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ย เขาต้องทำให้มันลึกลับซับซ้อนขนาดนี้

ให้เด็กไปร่องเรือดื่มวายแล้วมานั่งรอเด็กอย่างนี้นะ

ความจริงแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนไปกว่านั้น
แต่ว่าคนบนเรือทั้งห้าคนเนี่ย
ได้บอกความจริงที่เกิดขึ้นจริงกันหรือยัง

เพราะแต่ละคนเองอาจจะมีสิ่งที่ต้องการปกปิดในส่วนของตัวเองเป็นเป็นมุมมืดอะไรอยู่
ไม่อยากจะเปิดเผยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
มันก็เลยสับสนวุ่นวายไปหมดประมาณอย่างนั้น

เรื่องนี้คุณมงคลกิจเขาก็พยายามตามหาอยู่

หนึ่งในหลักฐานสามอย่างที่คุณมงคลกิจบอกมันหายไปไหน
อาจจะไขคดีการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของคุณตังโมก็ได้

ค่ะกระเป๋าบอกกระติกเอากลับไปที่บ้านแล้ว

คุณมงคลกิจบอกมันอยู่ใกล้บาดแผลคุณตังโม
โดยเฉพาะแผลใหญ่ตรงตรงน่องด้านในข้างขวา
มันอาจจะบอกอะไรก็ได้เกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น
คุณแม่บอกว่าวันที่เจอศพคุณตังโมเนี่ย
ตอนที่นำศพคุณตังโมมาที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเนี่ย
แม่เห็นว่าผ้าผืนนี้มันอยู่ใกล้กับร่างของลูกสาวนั่นแหละ

มีกู้ภัยมีมูลนิธิ ที่ก็คือร่วมกระตันยูที่ทำงานตอนนั้น
เหมือนกับมีใครเนี่ยไปใช้ ไปใช้ไม้เขียออกไปด้วยซ้ำ

วันนี้เราก็เลยถามพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะฮะ
เป็นหนึ่งในทีมของร่วมกระตันยู
พี่ไทยยืนยันว่าตอนที่ทีมกู้ภัยไปถึงร่างของคุณตังโมเนี่ย
ไม่มีผ้าสีขาวผืนนี้นะฮะ มีแต่ชุดเดรสแล้วก็บอดี้สูท ที่ลอยน้ำ
แล้วตัวของพี่ไทย ก็ได้ให้ทีมกู้ภัยเอาผ้าดิบสีขาว มาคลุมร่างให้กับคุณแตงโม
เพราะกลัวว่าจะโป๊ะ ที่คุณแม่คุณแตงโมเห็นอาจจะเป็นผ้าดิบสีขาวหรือเปล่า
ส่วนผ้าลูกไม้สีขาว มันอาจจะหลุดไปตามกระแสน้ำไปแล้วก็ได้เพราะมันบางมาก
พี่ไทยเอกพันธ์ยืนยันกับเรานะครับว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปตอนเจอศพคุณแตงโม
ไม่มีใครแตะต้องคุณแตงโมเลย ยกเว้นการจับศพเพื่อไม่ให้ลอยไปไหน
ซึ่งคนที่ยกคุณแตงโมก็คือตัวพี่ไทยเอง
ดังนั้นเรื่องผ้าลูกไม้สีขาวยืนยันว่าไม่มีใครเห็นอย่างแน่นอน
ครับคืออย่างนี้ ที่ที่ไปถึงร่างน้องเนี่ย มันไม่มีผ้าสีขาวไม่มีผ้าอะไร ครับ ครับ
มีแต่ชุดเดรสของน้องสีน้ำตาล แล้วก็ bodysuit ที่น้องใส่อยู่นะครับ ที่ลอยน้ำอยู่นะครับ
ครับ ทีนี้พี่เห็นว่ามันมันโบพี่ก็เลยขอผ้าดิบเนี่ยผ้าดิบของอาสา ให้เขาวิ่งไปเอาผ้าดิบมา
แล้วก็พี่ก็เอาผ้าดิบเนี่ยคุมร่างให้น้อง ไอ้ที่คุณแม่เห็นอาจจะเป็นผ้าดิบก็ได้ ครับ
สีขาวๆที่คลุมร่างน้องแล้วพี่ก็เอาน้องขึ้นมาบนบอร์ดที่จะลากน้องเข้าไปที่ฝั่ง
ก็มีผ้าดิบอย่างเดียวนะที่เป็นสีขาวที่คลุมร่างน้องอยู่ แต่ที่อยู่ในน้ำเลยที่ลอย
พี่พี่ไป เอาน้องขึ้นมาจากน้ำไม่มีผ้าโปร่งลายฉลุสีขาวไอ้นั้นพี่ก็สงสัยอยู่เหมือนกัน
พี่คิดว่านะฮะถ้าจะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ต้องต้องติดต่อทางนิตินิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เจ้าหน้าที่ที่เขาผ่าศพน้อง เขาก็น่าจะรู้เลยว่ามีผ้าหรือไม่มีผ้า ครับ
เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ต้องเอาน้องออกจากถุงซิปที่พี่ คลุมร่างน้องเอาไว้
แล้วก็มีผ้าดิบของพี่ด้วยอยู่ในนั้น

คือเขาจะรู้เลยว่าสรุปแล้วมีผ้าโปร่งลายสีขาวของน้องแตงโมอยู่ที่ตัวน้องหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่มีมีใส่ชุดมูลนิธิกับกางเกงอะ
กางเกงอาจจะเป็นกางเกงทหารแต่ไม่มี เสื้อลายพรางใดๆ อืม
ครับพี่ไทยได้สอบถามเจ้าหน้าที่คนนี้บ้างไหมอ่า
คือเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะยกน้องขึ้นมาจากน้ำอยู่แล้ว

คือเขาแค่เขาแค่ แตะตัวน้องเอาไว้ในน้ำเพื่อไม่ให้น้องนี่ลอย
เขาเข้ามาจับเอาไว้แล้วเอาเชือกผูกน้องเอาไว้

คือเขาไม่ได้ยกขึ้นมาหรือว่าหยิบเสื้อพวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรอยู่แล้ว

แค่เอาร่างของน้องเนี่ยคืออยู่ในน้ำไม่ให้ไม่ให้ลอยซ้ายลอยขวาคืออยู่กับที่ติดกับที่เรืออยู่

มีพี่คนเดียวเท่านั้นที่เข้าไปแล้วถึงเอาผ้ามาคลุมแล้วถึงยกน้องขึ้นจากน้ำมา

ครับ คืออย่างนี้นะฮะ ผมบอกเรียนเลยใครที่ได้ดูคลิปแรก ๆ ที่เจอน้องเนี่ย
ผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครเห็นไอ้ชุดไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ผ้าปริศนาเนี่ยไอ้ผ้าสีขาวเนี่ยนะครับไม่มีแน่นอน
มีแค่ผมเนี่ยเอาผ้าดิบไปคลุมให้น้องนั่นคือผ้าสีขาวนะครับ
อันนี้คือไม่มีแน่นอนฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า พี่ไทยยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ อืม ใช่ค่ะ
ถามเพิ่มให้ด้วยนะฮะถามเจ้าหน้าที่ของร่วมกระตันยูที่ไปทำหน้าที่ในวันนั้นนะครับ
วันนั้นรู้สึกจะยี่สิบหกกุมภาพันธ์วันที่เจอร่างคุณแตงโมนี่คือพี่ยอด
พี่ยอดนครสี่สิบห้านครสี่สิบห้านี่คือรหัสของร่วมกระตันยูของพี่ยอด
ชื่อจริงก็คือนายอัญวุฒิโพออำภัย
พี่ยอดบอกว่าคุณแม่ของคุณแตงโมน่าจะเข้าใจผิดหรือเปล่า
คิดว่าผ้าผืนนั้นอยู่กับกู้ภัยเนี่ยแต่ความจริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้น
เนื่องจากกู้ภัยไม่สามารถเก็บผ้าหรือเก็บหลักฐานอื่นที่ติดมากับศพได้
เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงที่แม่คุณแตงโมเห็นอาจจะเป็นช่วงที่เจอศพคุณแตงโม
แล้วเข้าใจแบบนี้พี่ยอดบอกนะหนึ่ง ไปเห็นเสื้อคลุมสีครีม
แล้วเห็นเป็นผ้าคลุมสีขาวที่ผูกเอวคุณตังโมหรือเปล่า
อาจจะไปเห็นจากคลิปที่มีการนำร่างคุณแตงโมเข้าฝั่ง
ซึ่งตอนนั้นจะมีผ้าสีขาวคลุมร่างน้องอยู่
ผ้านั้นคือผ้าดิบสีขาว ที่กู้ภัยเนี่ยนำมาปิดบังร่างน้องเอาไว้
ทีนี้พอผ้ามันเปียกน้ำแม่ก็อาจจะเข้าใจผิด
ส่วนที่คุณแม่คุณแตงโมบอกว่า เห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเขียผ้า
ผ้าคลุมสีขาวบางเนี่ยเคลียร์ออกไปแล้วมันก็หายไปเลยเนี่ย
ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะเจตนาของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็คือการนำผ้าดิบสีขาวมาปิดบังร่างน้องเอาไว้
คงไม่มีการเขียผ้าออกมองว่าแม่น่าจะเข้าใจผิดมากกว่า
แต่ว่าก็ไม่ไม่โกรธแม่นะพี่ยอดเขาบอกนะไม่โกรธแม่ คุณแม่อาจจะเห็นภาพของหรือคลิปในตอนแรกที่เผยแพร่กันออกไปก็คือเป็นภาพของเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูเราพยุงพยุงร่างน้องโดยการ ดึงเสื้อ
เป็นผ้าใหม่นะครับก็เลยพอผ้าดิบมันเปียกน้ำ
และหลักการทำงานอย่างที่ผมย้ำนะครับหลักการทำงานไม่ว่าอะไรก็ตามที่ติดตัวกับผู้เสียชีวิตมา
ไม่ใช่เฉพาะเคสของน้องแตงโมนะครับ ทุกสิ่งจะต้องถูกเก็บรวบรวมแล้วก็นำส่งให้
ถ้าเป็นหลักถ้าเป็นทรัพย์สินมีค่าทรัพย์สินสำคัญจะถ่ายรูปและส่งมอบให้กับร้อยเวร
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราเนี่ยถามให้ถึง
คนแรกที่เจอศพคุณตังโมเลยดีกว่า เพราะอย่างที่ทราบนะฮะ ค่ะ
ก่อนที่ทางร่วมกระตันยูจะมานำร่างคุณแตงโมขึ้นฝั่งที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเนี่ย
ก็ช่วยดึงร่างคุณแตงโมเอาไว้แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับกันต่อไปเนี่ย
คนที่เจอคนแรกคือคุณสมพงศ์สุนทรพรวาธีนะฮะ
ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกโรเลอร์จำกัด ย่านมหาชัย
เจอศพคุณตังโมคนแรกเลย
เราถามไปเนี่ยคุณสมพงศ์ยืนยันกับทีมข่าวของเราเช่นกันนะครับว่า
ตอนที่เจอร่างคุณแตงโมเนี่ย
อยู่ในลักษณะคว่ำหน้าจมน้ำลอยน้ำอยู่
มีเพียงเสื้อคลุมกับชุดสีน้ำตาลเท่านั้น
ผ้าผูกเอวสีขาวที่ทุกคนกำลังตามหากำลังพูดถึงกันอยู่
ยืนยันว่าไม่มีนะฮะ
เจอคนแรกเลยยืนยันว่าไม่มีครับ
ค่ะเอาละค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะเรามาดูความคืบหน้าทางคดี
จากการแถลงของตำรวจนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเปิดเผยความคืบหน้า
คดีการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรีค่ะ ล่าสุดเป็นแบบนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำพยานไปแล้วหนึ่งร้อยสิบแปดปาก อืม
ผู้กล่าวหาสามปาก ผู้ต้องหาสองปาก
ประจักษ์พยานสามปาก พยานแวดล้อมเก้าสิบสองปาก
พยานผู้เชี่ยวชาญสิบแปดปาก ครับ
มีทั้งวัตถุพยานวงจรปิดเจ็ดสิบตัวสองร้อยไฟล์
มือถือสามเครื่อง วัตถุพยาน สี่สิบ รายการ ห้าสิบเอ็ด ชิ้นนะคะ
พนักงานสอบสวนรวบรวมแล้วก็ทำการสอบสวนนะคะ
กองพิสูจน์หลักฐานได้มีการรายงานเป็นลายลักษณ์อักษรเรียบร้อยแล้ว
ส่วนประเด็นที่จะนำทั้งห้าคนบนเรือเข้าเครื่องจับเท็จทำได้หรือเปล่า
ตรงนี้ต้องมีการประชุมคำให้การของทั้งห้าคนนี้ก่อน
แล้วนำไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในการเข้าเครื่องจับเท็จ
ซึ่งระหว่างนั้นพนักงานสอบสวนต้องนำเข้าที่ประชุมก่อน
ถึงจะสามารถนำทั้งห้าคนบนเรือเข้าเครื่องจับเท็จได้ค่ะ
เครื่องจับเท็จ ขออนุญาตนำเรียนเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์
เครื่องมือหนึ่งนะครับไม่ใช่เครื่องมือพิเศษอะไรที่เข้าไปแล้วออกมาจะบอกได้ว่า
คนนี้พูดจริงคนนี้พูดโกหกนะครับ เป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้จับพฤติกรรม
การตอบสนองของบุคคลที่เข้าเครื่องจับเท็จในพฤติกรรมต่างๆนะครับ อันนี้ก็ต้องอาศัยผู้ชำนาญการเป็นผู้ดำเนินการ นี่นะคะก็เหมือนที่เคยบอกไปว่า
ไม่ใช่ว่าจะต้องไปฝากความหวังไว้กับเครื่องจับเท็จแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้
ที่ตำรวจบอกอะนะคะเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ทีนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบไปแล้วนะคะ
เก็บไว้แบบนั้นก็เพื่อรอคำสั่งสารในการดำเนินการต่อไป
หรือหากมีข้อสงสัยก็จะได้นำเรือกลับมาตรวจสอบได้
เพราะมีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเรือไงคะ
เป็นของกลางทางคดีด้วยทำไมเก็บเอาไว้ในที่โล่งแจ้งหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ส่วนกรณีที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โดนข่มขู่
ตำรวจบอกว่าถ้าโดนขู่จริงมาพบตำรวจได้นะคะ
มาพบตำรวจได้ยืนยันว่าไม่มีบิ๊กอะไรเข้าไปแทรกแซงแน่นอน
ครับ เรื่องผ้าลูกไม้สีขาวที่ผูกเอวคุณแตงโม ตำรวจยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่เจอนะคะ
อืม ส่วนเรื่องของ ดี เอส ไอ กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ก็ยังไม่ได้มีการประสานมานะคะ เรื่องของการสรุปสำนวนคดีจะสรุปเมื่อไหร่อย่างไร ครับ
คือตอนนี้ยังขาดการรายงานผลชนะสูตรรอบสองค่ะครับ
ถ้าส่งมาแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนจะต้องไปสอบพยานที่ทำหน้าที่ชนะสูตรรอบสอง
เพื่อนำเข้าสู่สำนวนคดีด้วยซึ่งถ้าผลมันขัดกับการชนะสูตรครั้งแรกเนี่ย
มันก็ต้องมีการสอบสวนต่อ ตำรวจจะมีการดำเนินการไปตามพยานหลักฐาน ครับ
รัดการทำงานกันอยู่ตลอดค่ะต้องการจะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายนะคะ
เป้าหมายคือการหาตัวคนผิดมาส่งฟ้อง คือวันนี้เนี่ยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กระทรวงยุติธรรมก็เปิดเผยความคืบหน้าการ ชนะสูตรศพคุณแตงโมนิดารอบ สองด้วย นะคะ การเป็นคณะกรรมการ ก็คือร่วมกันนั่นแหละ ในก
ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้ยังรอผลการตรวจทางวิทยาศาสตร์
เนื่องจากผ่าชนะสูตรในครั้งที่สองเป็นการดำเนินการตรวจสภาพด้วยการใช้เครื่องมือ
ในส่วนที่ไม่ต้องส่งแล็บได้ข้อยุติในหลายประเด็นแล้ว ครับ
แต่ยังมีบางประเด็นที่ต้องตรวจเก็บจากสภาพของศพ
ซึ่งในด้านแล็บต้องตรวจทางเคมีมันจะมีอยู่สัก สองสาม ประเด็น
เช่นบาดแผลต่างๆบริเวณอวัยวะเพศก็ต้องรอผลแล็บ
จะได้ผลตรวจสัปดาห์หน้าค่ะ ซึ่งผลในการดำเนินการตรวจศพ
จะไม่มีการแถลงกับนักข่าวนะคะเนื่องจากว่าเรื่องนี้อยู่ระหว่างการ
ตรวจสอบสอบสวนของทางพนักงานสอบสวนค่ะ ครับ
ก็ต้องรอกันต่อไปนะฮะ เท่าที่ฟังขั้นตอนจากทางตำรวจแล้วก็ถือว่า ใช่ค่ะ
คงต้องใช้เวลาอีกพอสมควร ยังจะไม่ได้สรุปคดีเร็วๆนี้
ครับท่านผู้ชมครับอยากให้ท่านผู้ชมได้ฟังเพลงเพลงหนึ่งเหลือเกิน ค่ะ
ชื่อเพลงโศกสรร ทั้งเพราะแล้วก็เหงาจับใจ
ผู้ที่แต่งผู้ที่ร้องเนี่ยบอกว่า
อยากจะให้เพลงนี้เป็นสื่อไปถึงคุณแตงโม
แล้วแสดงถึงความรักความผูกพันระหว่างคุณเบิร์ตแฟนนุ่มกับคุณตังโม

อาธานินอินทรเทพนักร้องแผ่นเสียงทองคำนักร้องเพลงลูกกรุงชื่อดังนะฮะ
อายุท่านเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะครับแต่เสียงไม่ตกเลย
เอาฟังเพลงก่อนนะฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อนะครับว่าเพลงนี้เป็นมายังไง

ใครอยากฟังเพลงเต็มก็เข้าไปในช่องยูทูปของอาธานินอินทรเทพได้นะฮะ

คุณอาธานินโอ้โหขับร้องไว้ได้อย่างเศร้าเหงาว้าเวเหลือเกิน

เนื้อเพลงก็ร้อยเรียงมาด้วยถ้อยคำที่สละสลวยคล้องจองอย่างมากนะฮะ
ยังมีท่อนหนึ่งเนี่ยบอก
ฟ้ามาพรากจากกันไปแสนไกล
ห่วงเหงาเจ้าจะเป็นฉันใดดวงฤทัยคงร้าวราน
คุณอาธานินบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าหลังได้ตามข่าวการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย
สะท้อนถึงความสูญเสียเป็นเสียงเพลง
เจตนาของคนแต่งเพลงต้องการให้เพลงนี้เป็นสื่อเกี่ยวกับการไว้อะไรให้กับคุณแตงโม
คุณอาธานินเชื่อว่าเพลงโศกสรร จะเป็นตัวแทนของผู้ฟังที่อยากสะท้อนถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นของคุณแตงโม
แล้วก็ความรักความผูกพันระหว่างคุณเบิร์ตแฟนหนุ่มของคุณแตงโมกับคุณแตงโมด้วย
ก็ไปฟังเพิ่มเติมได้ที่ช่อง ยูทูบ ของคุณอาธานินนะฮะ ค่ะ ไทยจงสุขสรา
ส่วนเรื่องคดีก็คงต้องรอกันต่อไปนะคะ
ที่ตำรวจบอกว่าต้องรอผลชนะสูตรรอบสองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก่อนรวม